หนึ่งข่าวต้องบอกว่ากลายเป็นที่สนใจ

แล้วก็กลายเป็นข่าวเช้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
สดร้อนเหมือนกัน สดร้อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามีการออกมาแฉออกมาชี้แจงกันแบบนี้คือ

เขามีการติดต่อกับภรรยาของพระเอกดัง
อักษรย่อสอสารานะผ่านทางไลน์ค่ะ
จำนวนทั้งหมดสองแสนชิ้น
ตกลงกันที่ราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ซึ่งในระหว่างนี้มีการแบ่งจ่ายไปเป็นงวด
รวมแล้วทั้งสิ้นผู้เสียหายจ่ายไปแล้วประมาณ เก้าแสน บาท
และก็จะมีการนัดส่งมอบสินค้ากันในวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ที่บ้านของพระเอกดังย่านรัชดาพิเศษนะคะ
แต่พอถึงวันนัดรับก็คือวันที่สิบสามมีนาคม
ภรรยาของพระเอกดังคนดังกล่าวเนี่ยบ่ายเบี่ยงค่ะ
ยกสารพัดเหตุผลมาอ้างหลากหลายต่อหลายครั้ง

เอาเป็นว่าเธอเชื่อแล้วว่าไม่สามารถจัดหาหน้ากากอนามัยมาส่งให้เธอได้ตาม

เธอก็เลยตัดสินใจรวบรวมหลักฐาน
เพื่อเข้าแจ้งความที่สอนอหัวหมาก
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทำธุรกรรมการโอนเงินให้กันนะคะ
แล้วก็โอนไปแล้วประมาณเก้าแสนบาท
เข้าร้องทุกข์กับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ด้วย
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ

ซึ่งล่าสุดเนาะอืม
ดำเนินคดีกับ คุณติ๊กนะครับ
ที่เป็นภรรยาของคุณหนุ่มสอนรามนะครับ

บอกว่าสามารถนำเข้ามาจากต่างประเทศได้

สอง ครั้งที่สองประมาณแสน
ค่ะครั้งที่สามก็ประมาณอีกแสนนึงนะคะ

เขาคนนั้นคือภรรยาคุณสอนรามตัวจริง
ไม่ใช่แบบแอบอ้างขึ้นมาอะไรแบบนี้ มีใบโอนเงินครับนี่ครับ
เทพิทักษ์แน่นอนนะครับ

ที่ผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์กับนายอัจฉริยะเมื่อสักครู่นี้ไปนะคะ
แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะเมื่อประมาณ สิบหกนาฬิกา

เนื้อหาได้ประมาณว่าตัวเองกับภรรยาเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาที่จะเบี้ยวส่งสินค้านะคะ
ตั้งใจจะรับหน้ากากอนามัยมาขายจริงนะ
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วย เช็คแต่พอ รู้ว่า รัฐบาล เนี่ยออก กฎหมายว่า

ตัวเขากับภรรยาจำเป็นก็เลยต้องยกเลิก การขาย สินค้านี้ ไป ยานิษฐาสาร ทิศ
แล้วก็อ้างว่าคือพยายามที่จะติดต่อคู่กรณีเหมือนกัน
เพื่อจะคืนเงินให้แต่ยังไม่สามารถติดต่อคู่กรณีได้
พร้อมทั้งบอกว่าอ้าวอีกฝ่ายนึงเอาอย่างนี้ดีกว่า
มารับเงินคืนที่บ้านของเขาได้เลย
พี่สอนรามบอกแบบนี้ชี้แจงในไลฟ์ออกไปแบบนี้เลย
แต่หลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมตอนแรกคู่กรณีบอกว่าติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้

คือประมาณว่าน่าจะพูดไม่ตรงกันนะคะ
ทางผู้เสียหายบอกว่าติดต่อไปแล้วบ่ายเบียง
แต่ทางพี่สอนรามออกมาชี้แจงว่าเขาก็ติดต่อไปแล้วติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
ยังไงก็อยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีเหมือนกันเนาะ